บอกว่าซุกี้ที่นี่เนี่ยเป็นซุกี้สูตรไหลำรสเด็ดที่สืบทอดมานานกว่าห้าสิบปีเลยนะครับ
เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเฮียป้องกับน้องใบตองยังไม่เกิดกันเลยทีเดียว
ความอร่อยนี้ตกทอดกันมาถึงรุ่นที่สองแล้วล่ะครับ
พ่วงท้ายมาด้วยยิ่งเป็นเครื่องการันตีเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นตำนานที่เด็ดสรตีแค่
เอาละครับมาถึงร้านทั้งทีนะฮะวันนี้รับได้รับเกียรตินะฮะจากอาม้าแล้วก็คุณเจี๊ยบนะฮะ
มานี่คือเป็นเจ้าของสูตรต้นตำรับตัวจริงเสียงจริงและคุณเจเป็นทายาทรุ่นที่สองครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ป้องเขาเคยไปกินที่สาขายศเส

รอเหมือนเดิมรอเหมือนเดิม
นี้คือไม่ต้องสงสัยว่าชื่อร้านเอลวิส

ชื่อจีน ซึ่งบางคนเด็กรุ่นใหม่ก็จะบอกว่าจำยาก
นึกว่าร้านทอง ฮะเซ้งฮวดนะฮะ
ทำไมต้องเป็นพี่เอวิสด้วยครับ
ตอนที่เราเข้ามารับช่วงต่อจากคุณแม่
เฮ้ยทำไมป๊าป๊าไว้ผมทรงเดียวกับเอวิสเลย

เก่าเขาน่าจะไว้อย่างนั้นกันมั้งค่ะ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราก็เลยลองมาปรึกษากันในครอบครัว
เฮ้ยแม่เราลองเปลี่ยนชื่อไหม
เป็นเอวิสุกี้ไหมแม่เพราะป๊าป๊าก็ชอบด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความรู้สึกของเราอะไรที่มันเป็นอมตะ

ฉะนั้นการที่เราจะใช้ตั้งชื่อร้านเราก็อยากให้ร้านเราอยู่เป็นนานนาน
จนเป็นอมตะจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนอะ ครับ

เอามาเอามาเต้นได้ไหมเอลวิส ไม่ได้

หลังจากเปลี่ยนชื่อปั๊บเป็นเอวิสสุกี้

ผลตอบรับค่อนข้างเรียกว่าดีมากเลยนะคะ

นี้ด้วยว่าที่เราออกรายการด้วย
จังหวะที่ว่าเขาอาจจะมีคอนเทนต์ให้เล่นมั้ง

ตั้งแต่ออกรายการไปเนี่ยยังไม่ทันจะจบรายการเลยนะคะ
คนโทรเข้ามาจนสายเนี่ยพันกันเลยค่ะ

จนแม่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์บ้านฉันเสียเหรอ?
บอกเปล่าไม่ใช่แม่เขาน่าจะโทรมาชนกัน

คนพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยยังไม่ทันเปิดร้านเลย
คนมาต่อคิวตั้งแต่หน้าร้านอะปากซอยอะค่ะ

เป็นสิบปีแล้วเรายังบอกกับแม่เลยแม่คนมาเยอะจนเราอะทำ ไม่ไหว จริงๆทำไม่ทันเหรอ
จริงตอนนั้นยังบอกแม่เลยแม่จริงหนูก็ไม่อยากได้เงินแล้วนะ

เยอะทุกวันพอยังไม่ทันเปิดร้านลูกค้ารอไม่ทันเปิดร้านลูกค้ามารอ
ด้วยเทคนิคการขายเปลี่ยนชื่อร้านให้จำง่ายเป็นคำที่คนติดหูคุ้นเคยแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ที่ทำให้คนสนใจและรู้จักร้านในเวลาอันรวดเร็ว
แต่ที่เปิดไม่ยาวนานครึ่งศตวรรษแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะชื่อแน่นอน
แต่ด้วยเพราะรสชาติที่อร่อยเด็ดจนใครก็ติดใจหลายยุคหลายสมัย
เพราะฉะนั้นจะรีรออะไร

บ นี่

กินบ่อย งั้นเริ่มชิมกันเลยเอาที่เมนูสุกี้แห้งก่อนเนอะ
หมูอะมีความแบบเค็มหอมหอมแล้วหมูจะไม่เหนียว
แล้วหมูเขามาเป็น เป็นชิ้นใหญ่นะคุณผู้ชมเนี่ยหมูใหญ่มาก สูตรพิเศษ
และบอกเลยว่าอันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนี้ มันเป็นสุกี้แห้งที่ไม่มัน

อร่อยเหมือนเดิม เนื้อนุ่มๆนะฮะ ความหอมของกระทะ
ไม่ไหม้นิดๆแล้วก็ ไข่แล้วก็ผักนุ่ม ใช่มีกลิ่น smoke ใช่

ถ้าเรียกเกาเหลามันก็เป็นอะไรที่ธรรมดาทั่วไป

มันจะเป็นซุกี้กึ่งระหว่างผัดกับแห้ง

แล้วเมื่อกี้หมึกกรอบคือแบบอืมอร่อยมาก

หอยเชลทรงเครื่องเนี่ยเป็นพระเอกของร้านเลย
เนยตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยว

แล้วเนยมันหอมมากอามา

คงไม่ได้รางวัลมิชลินถึงสี่ปีซ้อนนะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ
แต่ว่าตอนนี้อยากเข้าไปดูในครัว
อยากไปขอสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย
จากเอวิสสุกี้ดูสิว่าจะอร่อยขนาดไหน

ถึงเวลาพาทุกคนเข้าครัว
เปิดสูตรลับสองเมนูเงินล้าน

ที่ทำให้มัดใจลูกค้าทั้งชาวไทย

เคล็ดลับสุกี้แห้งของร้านเอวิสของเราคืออะไรคะ?

บางครั้งลูกค้าเนี่ยคนที่หนึ่งขอไม่ใส่พริก

สามขอไม่ใส่ขึ้นช่ายเราก็สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรง

คือเขาจะผัดใหม่กันชามต่อชาม
ที่สำคัญเนี่ยครับมีมือตวงวัตถุดิบ
เพราะฉะนั้นปริมาณเนื้อและผักของแต่ละชาม
เท่ากันทุกชามอย่างแน่นอน
ไปกินกับเพื่อนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทะเลาะกัน
ว่าชามใครจะเยอะกว่า

ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นซุกี้สูตรไหลำ
แต่แทบจะไม่มีกลิ่นของเต้าหู้ยีเลยล่ะครับ
แต่จะได้กลิ่นหอมของกระทะแทน
เรียกว่าเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านไปแล้วล่ะครับ
ไม่เชื่อมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ
ยังไม่หมดแค่นี้เมนูเด็ดมิชลิน
ก็คือหอยเชลล์ทรงเครื่อง ก็ อันนี้คือตะแกรงปิ้งหอยนะคะ ปกติแล้วอะเราจะใช้ตะแกรงทั่วไปปิ้งหอยเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยเห็นว่าเวลาปิ้งแล้ว ตะแกรงมันจะบิดบิดเบี้ยวๆค่ะ เพราะมันโดนความร้อนได้ไม่นานป๊าป๊าก็เลยทำเป็นออกแบบตะแกรงมาใหม่สำหรับปิ้งหอยเชลล์อย่างเดียวเลย คือจะเป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ เตาพิเศษนี้นะครับ
เรียกว่าเป็นอุปกรณ์การทำหอยเชลย่างเนยที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คุณพ่อของคุณเจี๊ยบคิดขึ้นมาเพราะแต่ก่อนย่างด้วยตระแกงบนเต้าถ่าน
พอเมื่อโดนไฟร้อนไปเรื่อยมันก็จะบิดเบี้ยวคดงอ
แถมเนยที่ทานลงไปบนหอยเชลเนี่ยครับเวลาหกลงไปโดนไฟ
ไฟก็จะลุกอย่างต่อเนื่องจนทำให้ฟ้าหอยดำและไหม้ได้
จึงเกิดเป็นไอเดียการทำเตาเป็นหลุมให้ไฟลนแค่ฝาหอยด้านล่างอย่างเดียว
หอยหมูสับเนยก็จะไม่หกนั่นเองล่ะครับ
ใช้เวลานานไหมคะ ประมาณไม่เกินไม่เกินห้านาที
แล้วแล้วดูยังไงคะคุณเจี๊ยบว่าแบบมันจะได้ที่หรือยังอะไรอย่างนี้
ตัวด้วยตัวเนื้อเนื้อของหอยแรกแรกเนี่ย
เวลาเราลงไปมันจะสีใสๆพอเราปิ้งไปสักพักมันจะเริ่มขุ่นขึ้นมานะคะ ครับ
เอาละฮะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
หอยเชลย่างเนยสูตรเอลวิสสุกี้
อาม้ามีการแบบว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหว้อะไรไหม

ดูสูตรเด็ดความอร่อยไปแล้วระดับมิชลินเลยนะพี่ป้องสุดยอดจริงจริง
คิดว่าเอากลับไปทำได้ไหม ไม่ได้ มาทานที่ร้านเขาอร่อยกว่า อร่อยกว่า
แน่นอนได้มาตรฐานด้วยทีนี้เห็นว่าทางร้านของเราค่ะคุณเจี๊ยบ
มีการแบบว่าปรับปรุงตามคำแนะนำของลูกค้าที่มาทานด้วย ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยเหมือนยุคนี้เนี่ยนะคะบางทีลูกค้าก็จะมีคอมเมนต์
เข้ามาในเพจบ้างเข้ามาในอะไรบ้างบางคนไม่ชอบ
ไม่ชอบทานน้ำมันเยอะอ่าลูกค้าอาจจะคอมเมนต์ว่าขอเป็นเช่นสุกี้แห้ง
ขอเป็นผัดน้ำได้ไหมครับเพราะว่าผมไม่อยากกินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเราได้มาลองทำดูแล้วก็มาลองชิมดูเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ
กลับได้เป็นเมนูสุขภาพขึ้นมาอีกเมนูหนึ่ง สุขภาพถึงขนาดว่าโรงพยาบาล
ขอเมนูนี้เอาไปใช้ ใช่ค่ะมีคุณหมอมาลองทานดูค่ะ
เขาก็บอกว่าอยากได้เมนูของที่ร้านเอวิสุกี้อะครับ
เอามาเป็นเมนูสุขภาพให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลกินดู
เพราะสุกี้นี่ครบห้าหมู่เลยนะคะ และนี่ยิ่งผัดด้วยน้ำด้วย
แล้วมีแบบว่ามีคาร์โบไฮเดรตดีแบบดีใช่ไหม ดูอาม้าดิไม่อ้วนเลยเนี่ย นี่อะ
ม้าขยันเนี่ย ขยันทำงาน
ตอนนี้อยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณเจี๊ยบและอาม่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่นับถือและศรัทธาที่ช่วยให้การค้าเจริญรุ่งเรืองบ้างไหมล่ะครับ
พูดก็พูดนะอาม้า แอบถามนิดนึงว่าอาม้ามีการแบบว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหว้อะไรไหมเวลาเราจะเปิดร้านทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค้าขายร่ำรวย เออ ค่ะเอาไหว้เจ้าแล้ว ค่ะ แล้วแค่เนี้ยไหว้เจ้า
เจี๊ยบดีกว่ามีมีเขาเรียกว่าอะไรสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเป็น

มีคาถาเด็ดไหมฮะขอจดเลย จริงๆแล้ว อ่า หลวงพ่อปาน
จริงแล้วบางทีรักใครชอบใครจะชอบบอกนะคะว่า
ให้สวดสวดบทหลวงพ่อปานดีกว่าอย่างเจี๊ยบเนี่ยสวดตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่

ใช่ค่ะ สวดวิราทโยหน้าคุณแม่
นี่คุณแม่ห้อยติดคอตลอดเลย
ใช่จริงบางครั้งเหมือนเราติดขัดในธุรกิจจริงนะคะ
แต่บางครั้งเนี่ยการแก้ไขปัญหาของเราอะ
จริงแล้วมันก็มีหลายแบบแต่ละคนต่างกัน
แต่อย่างอย่างอย่าง อย่าง เจี๊ยบเนี่ยสวด มนต์ นะโมสามจบแล้วกัน พุทธ มะอาอูนะโมพุทธายะ นะมะอะอูขุนแผน นะ มะอะปู คนละ บทแล้วมึง ไม่ พุทธมะ อาอู นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง ค่ะ นะโมพุทธายะ นี่
วิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโย สาธุค่ะนั่นแหละค่ะเป็นบทอย่างนี้

แต่พอเรารู้สึกว่าบางทีเราเหมือนกับว่าจะติดขัดติดขัดอะไร
มันเหมือนมีอะไรมาช่วยเราให้ผ่าน คุณก็ท่องได้จะไป นี่คุณก็ท่องได้เดี๋ยวมีคนมาจ้าง
แดงนี่ เออ รวยแล้วรวยไปอีก เนี่ย เอามาแอบบอกรักใครชอบใครก็ท่องได้เอามา ไม่ได้เนี่ย นี่เงิน
ทองมีเยอะได้ ลูกเมียอย่าง
ให้อาม้าฝากเคล็ดลับ
ที่ทำให้อาม้าแบบประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้

เอาหม้อมาขัดเอาชามมาล้าง

ขัดหม้อขัดไหก็ขัดไปอย่าไปขัดใจคนลูก

ขอโปรโมชั่นเด็ดให้กับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงซะหน่อยครับ
ได้ค่ะถ้าเกิดลูกค้ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ

เราจะแถมคั่วไก่ให้ฟรีหนึ่งจานเลยค่ะ

เอาไปเลยคั่วไก่ฟรีหนึ่งจานนะฮะ
บอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง

ที่เอลวิสซุกี้สาขาบรรทัศน์ทอง